เวลาไปซื้อของร้านสะดวกซื้อหน้าประตูเนี่ยไปเจออะไรก่อน

ภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ไม่รู้ว่าพนักงานเขาขาอ่อนแรง

อะไรมันจะสวยซ้ำสวยซ้อนขนาดนั้น
เริ่มต้นสงสารใครก่อนดี
นั่นน่ะสิ หมาก็นอนอยู่ดี คนก็มองก็ไม่ได้เห็นหมาเนอะ
ไม่รู้จะสงสารใครคือสะดุดมาแล้วยังไปสะดุดกล่องตัวเองอีกด้วย

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปโดนกล่องหงายเงิบไปอีกรอบ
สงสารจริงสงสารทั้งหมาทั้งพนักงานเซเว่นนี่แหละครับ
แล้วเนี่ยกระแทกไปอย่างนั้นเลยครับ
มันเกิดขึ้นที่แถวอำเภอลาดหลุมแก้วที่ปฐุม
นะฮะงานนี้ก็คงโทษน้องหมาไม่ได้อะมันก็นอนของมันเฉยอะนะฮะ
แต่พนักงานเขามองไม่เห็นหรอกครับถือกล่องมาด้วย
มีแผลถลอกตามแขนตามขาแล้วก็ สะโพกก็กระแทกไป
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปเขาบอกว่าเดี๋ยวไปทำบุญแล้วกัน
หลังจากนี้อาจจะมีเรื่องดีเข้ามาบ้าง
ก็เอามาฝากใครทำงานน้องอาจจะเข้ากะ
ดึกแล้วตื่นเช้ามาอาจจะแบบมองไม่ค่อยเห็น
สุดท้ายโพสต์ภาพไปทำบุญแล้ว

ช่วงนี้วันพระใหญ่ด้วยนะคะ
ทีนี้เรื่องของค่าเสียหายเรียกจากใคร

ให้แล้วให้เขาทำอะไรชดใช้อะน้องหมา